เรื่องของตู้ปันสุกตู้ปันสุกหลายพื้นที่เขาก็จัดขึ้นมาเพื่อบรรเทาทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะคะ
เขาก็มีกติกาบอกแหละว่าให้หยิบกันคนละชิ้นสองชิ้นก็ว่ากันไป
แต่ที่นี่คุณผู้ชมสังเกตสองคนนี้ค่ะเข้ามาที่ตู้ปันสุกแล้วก็หยิบเอาหยิบเอาหยิบเอาหยิบหยิบหยิบหยิบจนหมดตู้เลยอะคุณผู้ชม โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่เป็นขนมเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกวาดไปจนหมดตู้อย่างสบายใจค่ะ
ก็ต้องการจะแบ่งปันสิ่งของต่างให้มันทั่วถึง
ให้ผู้ที่เดือดร้อนได้หยิบไป
ไม่ใช่ว่ามีโอกาสก็หยิบฉวยไปหมดแบบนี้
เป็นพฤติกรรมที่ไม่น่ารักเอาซะเลยนะคุณ
แม้ว่าคุณอาจจะมีความจำเป็นความเดือดร้อน
แต่ว่าพฤติกรรมอย่างนี้ดูแล้วมันก็ไม่น่ารักไง
อาจจะทำให้ผู้ที่เขามาแบ่งปันรู้สึกเสียใจนะ
ค่ะยังไงก็เอามาเตือนกันแล้วคุณผู้ชม
ทำตามกติกามารยาทเขาแบ่งปันกันไปนะจ๊ะ

ที่เขายังคงทำเรื่องของตู้ปันสุกนะครับ